ในอำเภอเมืองเลยค่ะเกิดเหตุเพื่อนบ้านยิงกันยิงกัน
จนถึงขั้นเสียชีวิตสองบาดเจ็บอีกสองนะคะ
นับจนถึงวันนี้ค่ะใกล้ที่จะครบกำหนดการควบคุม
ตัวของตำรวจแล้วนะคะทางญาติของผู้เสียชีวิต
ถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเขาเลยบอกว่าคุณตำรวจยกมือไหว้ล่ะ
อย่าเลยนะ อย่าให้ประกันตัวออกมาเลยนะ
เจ้ามือปืนเนี่ยญาติญาติเขากลัวค่ะคัดค้านไปเลยก็ดีนะคะ
เหตุการณ์นี้ย้อนไปดูกันสักนิดนึงนะคะ
เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองราชบุรีค่ะ
ฝั่งผู้เสียหายคือนางนัทธวันบุญนาฏอายุหกสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นพี่สาวของนายอนุชาบุญนาฏ
เปิดเผยว่าก็รู้ข่าวว่าน้องชายกับครอบครัวถูกเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านชื่อว่าในพรโรธสรุปราชยิงค่ะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะคะ
เป็นเหตุให้น้องชายบาดเจ็บส่วนน้องสะพ้ายที่ชื่อว่านางอำพรพันดา
และหลานชายที่ชื่อว่านายชาคริสเสียชีวิตนอกจากนี้เพื่อนบ้านอีกหนึ่งคน
บาดเจ็บด้วยชื่อว่านางพัชรินจินดาเย็นค่ะเบื้องต้น
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากน้องชายกับผู้ก่อเหตุมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาน้องชายพาครอบครัวและเพื่อนบ้านไปกินอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งค่ะ
อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละผู้ก่อเหตุก็ไปนั่งกินร้านเดียวกันอีก
และแถมนั่งโต๊ะใกล้ใกล้กันเกิดมีปากเสียงกันค่ะทีนี้
น้องชายเห็นท่าไม่ดีกลับบ้านไปทุกคนกลับบ้าน
แต่ผู้ก่อเหตุยังตามมาถึงบ้านอีกยังมาหาเรื่องถึงบ้านอีก
น้องสะพ้ายจึงบอกให้หลานชายถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ก่อนที่ในเผือกซึ่งเป็นเพื่อนบ้านจะชักปืนออกมายิงทุกคน
แล้วก็มอบตัวกับตำรวจค่ะไปฟังเสียงญาติของผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตค่ะ มีคลิปนะมีคลิปอยู่ที่ที่ตำรวจนะคะ เพราะหลานชายเป็นคนถ่ายคลิปไว้เราก็เลยยิงหลานชาย
สองนัด ยิงลูกน้องสะพ้ายสามยิงน้องชายสามหมดแม็กซ์เลยอะค่ะ
อืมคือเหมือนท้าทายบอกว่าเอาถ่ายถ่ายคลิปสิถ่าย
ถ่ายถ่ายเหรอถ่ายดีแล้วเหรอยิงเลย
แล้วก็มายิงคนที่พูดก็คือน้องสะพ้ายบอกให้ถ่าย
ก็ยิงน้องสะพ้ายแล้วถึงจะมายิงน้องชาย

บอกว่าขอเถอะขอลูกเขาขอเมียเขาอะไรอย่างนี้นะ
เขาไม่สนใจเขายิงเลย

มือยิงเนี่ยมักจะนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนในหมู่บ้าน
พกปืนด้วยและยังเคยอ้างว่าตัวเองเนี่ย
ฆ่าคนมาแล้วออกมาจากคุกไม่นานเนี่ย
ถ้าใครพูดไม่ถูกหูก็จะถูกข่มขู่ว่าเดี๋ยวเอาปืนไปยิงกรอกปากเลย
อยากให้ตำรวจคัดค้านการประกันตัวค่ะ
เนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันและสะเทือนขวัญคนในพื้นที่ไม่อยากให้ออกมาข่มขู่ใครได้อีกค่ะ